อยู่บริเวณหน้าขั้นกระได

โอ้หัวใหญ่มาก โอ้ เห็น

ปลายเห่ามันจะมันจะตามตามปลายใยเนี่ย
เยอะมากไหมดูตัวดิปลาเห่าก็ตัวตัวใหญ่นะ ครับ

เมตรห้าเมตร โอ้ย แจมบ่อย่ากระโดดอย่างเดียวแล้ว พอพอพอพอพอพอพอ ฮัดพอฮัดฮัดเบาฮัดเบาฮัดถอยดังถอยดังถอยดัง

โอ้โหดูปลาดูมีมีมีปลาเห่าตามมา
มากอมตามไปอมตามไป

สวยงามมาก

อย่าไปใกล้เข้าเข้าไปใกล้เขาเกิน

ไม่ทันแล้ว